สสองของผมอยากรู้หรือยังคุณผู้ชม

แปรปวนภาคกลางก็ร้อนกรุงเทพร้อนนะ
ภาคอีสานคุณแม่บอกอะหนาวเด้อ หนาวเด้อ เออหนาวเด้อภาคเหนือคุณแม่ก็บอกหนาวเจ้านะฮะดังนั้น

ปัจจัยต่างๆครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูกัน สองสาม ปัจจัยที่มารุมเร้าในบ้านเราตอนนี้ที่ทำให้สภาพอากาศนั้นมีความแปรปรวนนะครับไม่
จะเป็นเรื่องของลมอาจจะฟังชื่อให้ดีนะฮะอาจจะเป็นศัพท์ทางวิชาการนิดหนึ่ง

ก็คือลมจากทางประเทศพม่าพัดขึ้นมาปกคลุมทางภาคเหนือบ้านเรา

และถามว่าถ้าฝากฝั่งภาคอีสานอากาศหนาวเกิดขึ้นจากอะไร
อากาศหนาวเกิดขึ้นจากมวลอากาศเย็น
หรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน

ลงมาปกคลุมภาคอีสานแล้วก็ทะเลจีนใต้

เหนือหนาวอีสานหนาวเพราะอะไร

จากจะมีอากาศเย็นแล้วจากปัจจัยทั้งสองอย่างนะครับ

นั่นก็คือเรื่องของลมตะวันออก
พัดนำความชื้นมาจากทะเลจีนใต้

ขึ้นมาสู่ภาคตะวันออกและขึ้นสู่ภาคกลาง
ดังนั้นภาคตะวันออกและภาคกลางบางพื้นที่

ในขณะที่ผสมผสานกับอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นด้วย
นี่คือปัจจัยที่ทำให้เกิดฟ้าเกิดฝนเกิดลมเกิดหนาวขึ้น
ส่วนภาคใต้ช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝน
ที่อาจจะตกหนักถึงหนักมากขึ้นในระยะนี้

ทั้งการพัดนำความชื้นจากอ่าวไทยขึ้นมาด้วย
ก็นี่ก็คือสภาพของทางพื้นที่ภาคใต้

และขอให้ระมัดระวังฝนตกหนักบางแห่งครับ
ตรวจสอบสภาพอากาศเป็นรายภาคกันเลย

ทางตอนบนของภาคมีอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคเหนือ
อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะเชียงรายเนี่ยสิบห้า องศาเซลเซียสและ
ในตอนเช้าด้วยนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่
เตือนกันเลยสำหรับการขับรถขับรา
ต้องระมัดระวังด้วยทัศนวิสัยไม่ค่อยดี
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนภาคกลางเองนะครับอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า

อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แต่ว่ากลางวันก็ยังร้อนอยู่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
ภาคตะวันออกฟ้าครึ้มครับมีเมฆเป็นส่วนมาก
มีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่กับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นส่วนมาก
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
และมีฝนตกหนักบางแห่งเตือนเป็นรายจังหวัดนะฮะ
สุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลา
ปัตตานียะลาและนราธิวาส
ส่วนคลื่นบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ
ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันข้ามฝั่งมาดูฝั่งนี้กันบ้าง

กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่

ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่แล้วก็ตรัง
แต่อาจจะตกไม่ทั่วฟ้าเพราะว่ามีฝนแค่ร้อยละสามสิบของพื้นที่ครับ
มาดูที่กรุงเทพมหานครครับ
อาจจะดูฟ้าครึ้มนิดนะฮะมีเมฆบางส่วน
แล้วก็อาจจะมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า
หลายคนที่อยู่ในเมืองกรุงตื่นเช้าขึ้นมา
นี่มันควันไอเสียหรือว่าหมอกกันแน่
มีหมอกเกิดขึ้นได้ฟ้าครึ้มอยู่นะครับ

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
วันนี้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส

พอกลางวันก็จะสูงไปถึงสามสิบสามองศาเซลเซียส
แต่ดูลักษณะอุณหภูมิตอนเช้าก็จะลดลงเรื่อย
เหลือประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอาจจะได้สัมผัสกันนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตรวจสอบในบ้านเราแล้ว
ตรวจสอบสภาพอากาศในต่างประเทศกันบ้าง
เผื่อใครจะไปเที่ยวที่ประเทศไหนนะครับ
โปรดติดตามตรวจสภาพอากาศในประเทศไหนนะครับ
โปรดติดตามตรวจสภาพอากาศในประเทศไหนนะครับ